อ่าน้ำแข็งอ่านหน่อยลูกน้ำแข็งอ่านหน่อยอ่านหน่อยอ่านหน่อย โจ๊กโวยโดนคน
เลยนะว่ามันมีการเมืองในตำรวจแล้วผมรู้แล้วด้วยว่าใคร

ใครที่เป็นทนายความเดี๋ยวเราต้องคุยเรื่องนี้กันหน่อย
ให้ความรู้กันหน่อยว่าทำได้ไหม
ไปขอหมายสารเอาบ้านเลขที่ไปเฉยโดยไม่ได้บอกว่า
บ้านเลขที่นี้เป็นบ้านนายดอมทัชธรนัทพงศ์มุธมัติเนี่ย
ได้ไหมนะหรือว่าเป็นผู้ต้องหาลักษณะนี้ลักษณะนี้อยู่บ้านเลขที่อย่างนี้

เดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ว่าตอนที่ไป
ตอนที่ไปไม่ได้ตำรวจระดับสูงสุดของหน่วยงานไป
คือไม่ใช่ตำรวจสูงสุดระดับตำรวจไซเบอร์
บิ๊กโจ๊กบอกว่า ผมไม่ให้ค้น คุณกลับไปเลย คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ นี่ ผมไม่ค้น คุณกลับไปเลยไป คุณกลับไปผมไม่ให้ค้น นะ
ปฏิบัติการนี้เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วก็ จบแหมเสียดาย ค่ะ
ข่าวเช้าหัวเขียวจบก่อนนิดเดียวเองตอนนั้นมีรายงานเข้ามาแล้วนะครับ
แล้วเกิดภาพนี้ขึ้นผมไม่ให้ค้นคุณกลับไปเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตำรวจไซเบอร์นะฮะ
นำกำลังตำรวจคอมมันโดไปด้วยนะครับไปตรวจค้น
บ้านพัก บิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บ้านแถวอยู่แถวไหนอะเป็นหมู่บ้านอยู่แถวในซอยวิภาวดีหกสิบอะวิภาวดีรังสิตหกสิบอะ
เยอะ อ่าใช่ใช่ นี่ไงถึงตอนที่บอกว่ากลับไปเลยผมไม่ให้ค้นแล้วหลังจากนั้นเสียงเครื่องบินอะ ดังมากอะ คือเครื่องบินที่ขึ้น
ดอนเมืองมันจะมาวกตรงนั้นพอดีมันจะมากลับ

นี่แหละครับเจ้าของบ้านออกมาในชุดนอนคุณผู้ชมครับตำรวจอ่านหมายสารให้ฟังบิ๊กโจ๊กโมโห ขอหมายสารได้ยังไงแบบนี้นะ
แล้วผมให้ค้นคุณกลับไปเลยนะครับไม่ยอมให้ค้นกระทั่งแปดโมงครึ่งคนนี้ต้องมา
สอบไม่ได้ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะลูกนะ

สอท นี่แหละฮะเดินทางมาถึงเพื่อรายงานเหตุผลในการตรวจค้นในครั้งนี้

ทำไมต้องมารายงานระดับมาค้นบ้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ต้องรายงานมารายงานด้วยเหตุผลอะไรคุณมาค้นเนี่ยนะครับ

ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนและผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปข้างในนะ

ใช่ใช่นะครับตอนนี้คือท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์มาแล้วไง

การค้นบ้านทั้งหมดห้าหลังบ้านของบิ๊กโจ๊กที่อยู่ตรงกลาง
คุณผู้ชมคุณผู้ชมหลับตานึกทาวน์โฮมสามชั้นปลูกติดกัน
จะมีที่เชื่อมกันในสองคูหาสองหลังมีรถยนต์จอดอยู่สามคัน
มีอะไรบ้างอะโตโยต้าเอาผาดสีเงินแรนโรเวอร์สีเทา
แล้วก็เล็กซัสสีขาวนะครับซึ่งบ้านทั้งห้าหลังเนี่ยหลังที่๑
หลังที่สองเป็นบ้านที่นายตำรวจติดตามอยู่หลังที่สามหลังที่สี่
เป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กแล้วหลังที่ห้าเนี่ยเป็นบ้านของคุณพ่อบิ๊กโจ๊กครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเราทำให้เห็นว่าโอ้เนี่ยครับบ้านติดกันแบบนี้
จากนั้นนะครับก็ไปตรวจค้นทาวน์โฮมสามชั้นห่างออกจากจุดแรกไปประมาณร้อยเมตร
พอไปค้นเสร็จปั๊บเจ้าหน้าที่ก็นะครับตามขั้นตอนทำบันทึกการตรวจค้น
แล้วก็มาให้บิ๊กโจ๊กอ่านนะครับแล้วก็ลงลายมือชื่อรับทราบค่ะ
หลังจากตรวจค้นเสร็จครับบิ๊กโจ๊กออกมายืนยันว่าการออกหมายจับลูกน้อง
ลูกน้องก็สู้คดีกันไปใครทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
นิ้วไหนร้ายก็ตัดนิ้วนั้นทิ้งไม่ได้หนักใจที่ถูกตรวจค้น
ช่วงที่จะมีการแต่งตั้งพบตรคนใหม่เนี่ย
ไม่คิดว่าจะเป็นการสกัดกั้นแล้วไม่ได้หนักใจอะไรนะ
ตัวท่านยังพูดว่าผมไม่ใช่แคนดิเดต ผมไม่ใช่แคนดิเดตเขาพูดแบบนี้
แล้วก็ที่ไม่ยอมให้เข้าตรวจค้นในตอนแรกนะเพราะไม่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาด้วย
ผมไม่ไปอวดเบ่งอะไรแต่เมื่อผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์มาด้วยตัวเองอะ
ก็ให้ความร่วมมือเห็นไหมและจากการตรวจค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ยืนยันว่าที่ตั้งข้อหามานะครับบิ๊กโจ๊กบอกเขาไม่เคยรับเงินจากเว็บพนัน
ถ้าจะเกี่ยวกับฮะ ถ้าจะเกี่ยวเกี่ยวยังไงอะกับเว็บพนันก็ผมเนี่ยแหละมือปราบเว็บพนันไง
ผมไม่เคยรับเงินพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเรียนตรงนะครับ
แต่ไม่เป็นไรเมื่อวันนี้มีหมายจับหมายค้นเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับ
เงินเข้าบัญชีต่างเนี่ยมันไม่มีหรอกครับ
ที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างนะครับผม
ผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะนะครับแต่ว่าอันนี้เมื่อมีหมายจับของศาล
ก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไรนะครับไม่มีไม่มี
ผมมองว่าลูกน้องผมนั้นนั้นไม่มีเรื่องการผิดลักษณะแบบแบบนี้นะครับนะ
ผมผมก็ยังมั่นใจในลูกน้องผมอยู่นะครับเพราะเราเป็นชุดทำงานกันมานาน
นี่คือปฐมบทแห่งเมื่อวานนะพี่ก็โพสต์เฟซบุ๊ก
ตำรวจอะไรประมาณเนี้ย เอออะไรประมาณเนี้ยโอ้โหเหมือนจริงๆ ตำรวจ
แต่เอาจริงพี่คือการที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
ให้สัมภาษณ์หลายรอบที่สโมสรตำรวจทั้งตอนก่อนเข้าไป
หลังเข้าไปก็ให้สัมภาษณ์ตอบทุกคำถามเหมือนเดิม
แล้วความมั่นใจหรือว่าการยืนยันก็จะยืนยันในลักษณะเดิมเหมือนกัน
ว่าผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีเส้นไหนสักเส้น
ที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์แล้วโยงมาถึงผม
คืออันนี้เราก็พูดตามที่บิ๊กโจ๊กพูด
แต่ถ้ามันมีพยาหลักฐานขึ้นมาในวันใดวันหนึ่งก็

แต่ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าตอนแรกเนี่ย
ที่พอมีหมายค้นมาแล้วบิ๊กโจ๊กไม่ให้ค้น
บอกว่าจะต้องให้ทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงมาใช่ไหม

ทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะคะ
ก็คือพลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาก็เดินทางไปไปตรวจค้นบ้าน

หลังจากเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวจะให้ฟังนะ
เพราะว่าทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
ท่านบอกว่าเป็นการขยายผลจากการจับกลุ่มเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์

ก็เป็นการเข้าตรวจสอบตามข้อมูลสอบสวน
ค้นแล้วเจออะไรบ้างคะท่าน ชุดชุด พี ซี ที ของตรนะครับ ซึ่งมีการขยายผลจากการจับกลุ่มเว็บพนันนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ที่ผมมาเพราะว่าท่าน
รองผบตรนะครับก็ก็อยากให้ผู้บัญชาระดับสูง ซึ่งซึ่งอยู่ใกล้เคียงนะครับเข้ามาพบนะครับ ผมก็เดินทางมาด้วยตนเอง แล้วก็มามาทำการตรวจค้นนำตรวจค้นเองก็เพิ่งทราบว่าเอ่อนี่เป็นที่ที่เป็นอาคารที่ท่านครอบครองอยู่ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ก็ยังไม่เจออะไรนะครับ
เห็นไหมคะถามว่าค้นแล้วเจออะไรบ้าง
ประโยคสุดท้ายที่ทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
ท่านบอกว่าแล้วก็ยังไม่เจออะไร
อันนี้คือยังไม่ได้ค้นเจออะไรที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ
แล้วคดีเว็บพนันเนี่ยที่ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์กล่าวถึง
ก็มีการรายงานว่ามันคือคดีอะไรล่ะ

คดีสารวัตรสัวที่มันแตกแยกย่อยออกไป
ทางสอบสวนกลางจับกลุ่มผู้ต้องหาไปแล้ว

ยึดทรัพย์ได้กว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
เนี่ยจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมภาพเนี่ยที่ให้ดูเครือข่ายธุรกิจของสารวัตรสัว
ใช่ก็คุณชูวิทย์ออกมาเปิดนะนะ
แล้วหลังจากที่ทลายเครือข่ายสารวัสสัวแล้ว
ก็นำไปสู่การจับกลุ่มหัวหน้าเครือข่ายพนันที่เกี่ยวข้อง
ในจำนวนนี้เนี่ยนี่มีการจับบอสตาน
บอสตานประธานทีมฟุตบอลลำพูนวอริเออร์
เป็นข่าวเป็นคราวมาเมื่อยี่สิบมิถุนาที่ผ่านมา
แล้วเรื่องของบอสมินนี่
บอสมินนี่ก็มีข้อมูลมา

โอ๊ยคลิปนี้เมื่อวานก็วั่นโซเชียลเลย
รวมถึงคลิปที่ทางบิ๊กโจ๊กกับบอสมินนี่เนี่ยร้องคาราโอเกะด้วยกัน อย่างออกรถครับ
นี่แหละคือก็ได้เห็นแต่ว่าทนายตั้มก็ออกมาบอกนะผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับอันนี้
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วมีติ่งนิดนึงด้วยนะ
ใครที่พูดกันไปก็รอรับผลด้วยนะ
เดี๋ยวต้องรอฟังบิ๊กโจ๊ก
ท่านชี้แจงว่ากรณีไอ้คลิปเมื่อสักครู่ที่เปิดให้ดูเนี่ย เกี่ยวข้องยังไง
ท่านรู้จักไหมคนในนั้นอะบอสตานบอสมินนี่หรือว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังกันคุณผู้ชม
คือเบื้องต้นไอ้คลิปนั้นเป็นอย่างนี้ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
คือลูกน้องชวนแกไปงานเลี้ยงชวนแกไปงานเลี้ยงแกก็ไป
แต่บอกแกไม่รู้จักหรอกว่ามินนี่เป็นใคร
คนที่มาถ่ายรูปเนี่ยเอาจริงคือคนก็เข้าหาท่านเยอะ
แล้วอย่างหนึ่งคือท่านก็เป็นคนที่เข้าถึงง่ายใคร
สมมติพี่เบิร์ตเป็นเป็นเป็นเอ่อบิ๊กโจ๊กเงี้ยขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ อะ เป็นบิ๊กโจ๊กเลยเห รอ

แล้วคนที่เอารูปไปบางทีไปโพสต์ไปแชร์เราก็ไม่รู้

เราสามคนก็จำไม่ได้ว่าเราถ่ายรูปกับใครบ้าง
บางคนมาถามต้องยอมรับจริงนะอย่าโกรธนะ
บอกว่าจำได้ไหมที่ใครเคยถ่ายรูปกันบางทีก็จำไม่ได้

แต่ในการค้นบ้านเมื่อวานนี้บ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ย
พอหลังค้นเสร็จสิ้นที่บิ๊กโจ๊กเป็นคนนำค้นเลยนะ

ออกมาปุ๊บก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคุณผู้ชมอ่า
นี่แหละเป็นที่มาของประโยคว่ามีการหลอกสาร

โดยไม่บอกก่อนว่าบ้านที่จะไปค้นเนี่ยบ้านเป้าหมายเนี่ย

แล้วบิ๊กโจ๊กก็มองว่ามันเป็นการขอหมายแบบ
ไม่ได้เป็นไปอย่างสุจริตนะคุณผู้ชม
เขาติดใจว่าอาจเป็นการขอหมายค้นที่หลอกศาล

ก็ไม่มีชื่อตนในรายละเอียดชื่อเจ้าของบ้าน
เป็นหมายค้นที่ระบุเพียงอะไรเลขที่บ้าน

ลักษณะนี้นี่แหละเข้าข่ายไม่สุจริต
และท่านเชื่อว่า ถ้าไปขอหมายโดยระบุชื่อตนเนี่ย
ชื่อ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะ
ศาลอาจจะพิจารณาไม่ออกหมายให้ครับ

หากจะเข้าค้นต้องมีหลักฐานประกอบชัดเจน
และบิ๊กโจ๊กมั่นใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

การเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละ
และนี่ไงพี่เบิร์ตที่บอกว่าใครเป็นผู้สั่งการให้ทำ
ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายครับ

การขอหมายค้น โดยไม่ปกติ นะเพราะไม่ได้บอกศาลว่าเป็นหมายค้น ค้นพลเอกสุรเชษฐ์ นะทั้งที่ผมก็อยู่บ้านนี้มาตลอดมันก็ไม่โปร่งใสนะครับนะถามว่าการจะค้นบ้านรองผบตรเนี่ยมันมีพยานหลักฐานเพียงแค่นี้

ท่านเชื่อไหมว่าไม่หาคนสั่งไม่ได้

ก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้ว
ก็ผมก็บอกว่ามันเป็นการเมืองภายในตรนะครับ

วันนี้จะค้นบ้านรองผบได้โดยที่ไม่มีความผิด
มันใช่การเมืองในตำรวจไหมก็ มัน มองเป็นอย่างอื่นก็ยากอยู่เหมือนกันนะ คุณผู้ชมนะเป็นการขอ หมายค้นก็ถามคุณผู้ชมซะเลยดิ ดอมเอาคุณผู้ชมคิดว่ายัง ไงคิดว่าเป็นการเมืองในตำรวจไหมถ้าการเมืองในตำรวจกดหนึ่ง ถ้าไม่ใช่การเมือง ในตำรวจเป็นเรื่องของการกระทำผิดจริงๆถ้า เชื่อแบบนั้น กด สอง อ่านี่เดี๋ยวถามถามตรงนี้เลย เออเออ เออถามตรงนี้เลย พอมันมาถึงตรงนี้ก็ต้องถามคุณผู้ ชมคุณผู้ชมเชื่อแบบไหน เออการขอหมายค้นในครั้งนี้เนี่ย เป็นการ ขอหมายค้นเนี่ย เพียงบ้านเลข ที่เท่าไหร่แต่ ไม่ได้บอก ครับ อา อันนี้ทำโพลเลยเหรอ โพลเอง ขำๆ เออ ค่ะเออเออ ผมใครก็รู้
แล้วคิดดูสิว่ามา ค้นเอา เมื่อวานเนี้ย นะเพราะฉะนั้นอันนี้ เป็น
ก่อนจะประชุมกตรเนี่ยสองวัน

รู้แล้วแหละว่าใครเป็นคนสั่งการแล้วก็

ยังมีคดีต้องรับผิดชอบให้สะสางอยู่

หรืออดีตคณะทำงานที่ถูกดำเนินคดีไปเนี่ยคุณผู้ชม

มันมีทั้งหมายค้นและหมายจับด้วยนะ
นายที่ถือว่าเป็นคนใกล้ชิด
เรื่องนี้บิ๊กโจ๊กย้ำว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิต่อสู้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นกระบวนการยุติธรรม
แต่ถ้าใครกระทำความผิดตนก็ไม่ขอสนับสนุนเช่นกันครับ
แม่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ตก็ชวนคนทำโพลชวนคนกดมาเลย
ผบตรเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง

นักข่าวเราไปถามเลยพี่ตายสิริวัลนี่แหละ

แต่ละคำถามเนี่ยถามแบบจี๊ดทั้งนั้นเลย

แต่ตอนนี้ก็เป็นเอกฉันณเวลานี้ที่ส่งมา

ผมยังผมยังรออยู่นะหนึ่งกับสองนะ